ดูอีกหนึ่งคลิปวิดีโออุบัติเหตุอุทาหรณ์คุณผู้ชมถูกแชร์กันมากบนรถออน
ในโลกออนไลน์นะคะเป็นเหตุการณ์รถจักรยานยนต์กำลังออกตัวจากสี่แยกไฟแดง
ก่อนจะถูกรถยนต์พุ่งชนไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
นี่เป็นคลิปวีดีโอจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บริเวณสี่แยกต้นหูกวางถนนปัทมานนท์
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะจับภาพอุบัติเหตุขณะรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
กำลังออกตัวจากสี่แยกไฟแดงนะคะแต่จังหวะที่ขี่รถออกไป
กลับถูกรถยนต์สีขาวที่วิ่งตรงมาจากฝั่งซ้ายพุ่งเข้าชนอย่างจัง
ตัวผู้ขี่รถจักรยานยนต์กระเด็นถลายไปไกลค่ะ คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่า คีอนุพงศ์นะคะ บอกว่าขับรถระวังกันด้วยฝ่าไฟแดง
ล่าสุดก็มีแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังหลายเพจ
นำคลิปนี้ไปแชร์ต่อเป็นจำนวนมากค่ะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
สอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกธีรวุฒิศรีสอนรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าอุบัติเหตุนี้เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นเด็กนักเรียนชาย
ขณะนี้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนเนื่องจากต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อดูให้แน่ชัดนะคะว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ฝ่าไฟแดงค่ะ